มาดูเหตุการณ์นี้ครับโดนลูกปืนโดยไม่รู้เหตุเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นวินาทีเฉียดตายกับกระสุนปริศนาสามนัดที่ยิงมาเนี่ยนะคะ
โอ้เหตุการณ์นี้สองสามีภรรยาที่เขาเฝ้าบ่อปลา

เพราะว่ากระสุนสองนัดเนี่ยเฉียดสามีไปนิดเดียวเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ตำรวจสพบัง ปะกงที่ ฉะเชิงเทราเนี่ยนะคะตรวจที่เกิดเหตุไหมหมวด
ก็ไปตรวจสอบรถโดนยิง
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บ่อปลาไม่มีเลขที่ที่ซอยสองท่าสะอ้าน
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยทะเบียนบ่อใบไม้พอพาน เจ็ดสามศูนย์หก ฉะเชิงเทรา
ก็จอดอยู่ตรงนี้ตรงที่พัก
ทีนี้ข้างล่างเนี่ยเขาทำเป็นที่เก็บอาหารปลา
แล้วพอไปดูรถปรากฏว่ารถเนี่ยมันเป็นรอยกระสุน
ที่ด้านหน้าแข็บฝั่งขวารอยหนึ่ง

สอบถามทั้งสามีภรรยานายประสิทธิ์กับนางแช่มโตพังเทียม
ก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะสามีกำลังยืนอยู่ท้ายรถกระบะ
แล้วก็กำลังจะเอาอาหารปลาลงจะลงอาหารปลาตรงนั้นอยู่
ภรรยากับหลานเก้าขวบรวมถึงเพื่อนคนงาน

ทีนี้ จู่ ได้ยินเสียงดัง
ปั้งปั้งปั้งตอนแรกยังคิดว่าจุดประทัดอยู่เลย
แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีวัตถุบางอย่างมาเฉียดตัวเฉียดขาเร็วมาก
หลังจากนั้นตามมาด้วยกระสุนหนึ่งนัดที่ยิงทะลุรถ
โชคดีนะไม่มีใครโดนกระสุนนี้จนได้รับบาดเจ็บ
แต่ทีนี้อีกสองนัดน่ะมันมาเฉียดตัวสามีเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เลยถือว่ารอดตายถือว่าโชคดี
ซึ่งทิศทางของกระสุนเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามาจากเส้นทางซอยสวัสดี
อยู่ตรงข้ามกับบ่อปลา
เอาเดี๋ยวฟังผู้ที่ประสบเหตุสามีภรรยาคู่นี้หน่อยค่ะ
แล้วหลานก็ยืนอยู่ตรงนี้

ทีนี้หนูก็ว่าเขาจุดบรรทัด

มองเห็นรถพอดี อ๋อ

มันไม่ใช่ยิงมันพัดแล้วนี่หว่า
ก็มองไปตรงนี้เห็นรถมันทะลุอยู่พอดีไง

จะยืนปาดแตงโมหลานอยู่ตรงนี้หลานก็ยืนอยู่ ผ่านสามคน

ดูสิผ่านสามสี่คนไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
ทีนี้สองสามีภรรยาคู่นี้เขาก็บอกว่าโอ๊ยที่ผ่านมานะ
ครอบครัวฉันเนี่ยไม่เคยขัดแย้งกับใครเลย

พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็กลัวเหมือนกัน
ตำรวจเนี่ยเขาก็สันนิษฐานนะคะ
ว่ากลุ่มยิงปืนอาจจะทดสอบปืน
กระสุนมาโดนรถเสียหาย
ทีนี้เดี๋ยวตำรวจ ต้องไป สอบสวนเพิ่มเติม ติดตาม ไปเลย
เพื่อหาสาเหตุคนที่ยิงกระสุนปริศนาทั้งสามนัด